ไปดูที่พระนครศรีอยุธยาบ้าง อันนี้หนุ่มวิศวกรดวงตก
เขาบอกว่าขับรถกระบะเนี่ยไปจอดกินข้าวต้มอยู่ดี
ปรากฏไปเจอกลุ่มวัยรุ่นไล่ยิงกันอะคุณ เอ้า
แล้วรถกระบะที่เขาจอดไว้ก็เลยโดนกระสุนยิงพลุนเลยอะโอ้โห
คืออันนี้ก็ต้องเรียกว่าดวงตกจริงอะนะ
คือขออภัยคุณผู้ชม อันนี้ดวงซวยเลยล่ะค่ะไปกินข้าวเฉยๆอะ
นี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสภคลองหลวงได้รับแจ้งมีเหตุคนไล่ยิงกันและกระสุนปืนเนี่ย
ไปถูกกระจกรถประชาชนที่จอดอยู่ข้างทาง
ได้รับความเสียหายภายในซอยเทพกุญชร สี่สิบสอง
ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนี่เองค่ะ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบนายสราวุธคนขยันอายุ สามสิบเก้า ปี
คนนี้เขาอาชีพวิศวกรยืนอยู่ข้างรถกระบะยี่ห้อ
อีซูซูสีขาวสี่ประตูซึ่งรถเนี่ยจอดอยู่หน้าร้าน
คาราโอเกะชื่อร้านมาดันหนึ่ง นายสราวุธเนี่ยมาชี้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดูเลยค่ะ
รอยกระจกหลังที่ถูกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดยิงมาโดน
กระจกหลังแตก นอกจากนี้กระสุนปืนยังทะลุไปถูก
กระจกหน้ารถแตกได้รับความเสียหายไปอีกนะคะ
นายสารวุฒิบอกว่าตัวเขาก็มานั่งดื่มเบียร์เนี่ยแหละ
จอดรถไว้ประมาณห้าทุ่มจากนั้นไปกินข้าวต้มต่อ
ระหว่างที่เดินมาที่รถประมาณตีสองได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัด
ไม่นึกเลยว่าเขาไล่ยิงกันแต่กระสุนปืนมันจะมาถูกรถของตัวเอง
จนเสียหายนะคะฟังเสียงของเขากันหน่อยค่ะ

นี้ก็ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสภคลองหลวง ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียงด้วย จะได้นำกลุ่ม
คนที่เขาไล่ยิงกันเนี่ยแหละมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ